ท่านนี่ยากแน่นอนแหละเพราะมันต้องคิดเพิ่ม
แล้วทีนี้เข้าก็เข้าฉากก็รวมกับแก๊งอะไรพวกนี้ครับผม เริ่มจะยาก

อายุเพิ่มขึ้นเหรอครับ จ้ะ เกี่ยวไหมคือมันมัน
เป็นอุปสรรค เป็นอุปสรรคไหม
คือถามว่าตอนนี้ผมว่า
คือเราฟิตซ้อมร่างกายอยู่สม่ำเสมอตรงนี้นะ
ผมอยู่กับสิ่งนี้มันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่เหมือนกับกินข้าว
โดด ลุ้นมันก็เลยโดดได้นะ ทีนี้เอ่
พอไปอยู่ในระบบของหนังฝรั่งมันจะมาทำกันในไทยไม่ได้อีก
คุณต้องใช้นะตัวนักแสดงเนี่ย
คือมันช่วย save เรา ด้วย มันช่วยsave เราด้วยมันเป็นวิธี
การเป็นระบบของเขาครับที่เขาดูแล

เรารู้เลยว่าอ๋อเออเขา safety เรา

ได้นะชวนวินดีเซลมาเที่ยวเมืองไทยบ้างหรือเปล่าครับแล้วเขาจะมาไหมครับ
ชวนครับมีโอกาสชวนบอกว่าบอกชอบอาหารไทยอยากมาเที่ยวเมืองไทยนะ
ชวนชวนเขาบอกถ้าเขามีโอกาสก็ได้มาทางเอเชียอะไรแบบนี้
แต่เร็วนี้ยังไม่มีคิวใช่ไหมครับ
นี้ภูเขา ครับ บี ซี
มัน busy ฮะ busy ผมไปเอ่อ การต้องไปร่วมโปรโมทยังไงบ้างคะ